ส่วนช่วงนี้นะครับเรามาติดตามข่าวที่น่าสนใจของนักเตะไทยนะครับ
ที่ถูกจับตามองโดยสื่อต่างชาติครับ
โดยเว็บไซต์นะครับอาเซียนฟุตบอลก็มีการเปิดเผยว่า
มีการจัดรายชื่อของนักฟุตบอลทั่วโลกห้าร้อยคน
ที่ผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็ทรงอิทธิพลและมีความสำคัญมากที่สุดแห่งปี
ปรากฏว่าสุพนัทเหมือนตาครับแข้งวัยสิบแปดจากสโมสรบุรีรามยูเนเต็ด
มีรายชื่อติดเป็นหนึ่งในห้าร้อยด้วยที่ผลงานนั้นเข้าตาร่วมกับผู้เล่นดัง
ทั้งโมเมดซาล่ากุลอาเกโรซนเฮืองมินโรเบลูลูกากู
ซึ่งสุพนัทนะครับเป็นผู้เล่นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากติดทีมชาติไทยทุกชุด
ตั้งแต่เยาวชนจนถึงชุดใหญ่แล้วก็มีส่วนสำคัญในการช่วยบุรีรำต้นสังกัด
นะครับในรายการสำคัญระดับเอเชียด้วยขณะที่เหงียนกวางไฮ
ครับกองกลางซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ใน list รายชื่อ ห้าร้อย ผู้เล่นด้วยเช่นเดียวกัน